คือมีว่าที่เจ้าบ่าวกำลังจะแต่งงานกับเจ้าสาว
มีนาคมนี้แล้วนะคะอีกไม่กี่วันเท่านั้นเอง
แต่ว่าเจ้าสาวค่ะเข้าคุกในคดีช่อโกง
ถูกควบคุมตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ฝ่ายชายอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะเหตุการณ์
เกิดขึ้นที่ชนบุรีก็คือบ้านเจ้าสาว
ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อที่จะไปขอประกันตัวชั่วคราว
ขอออกมาแต่งงานก่อนได้ไหม
ไปแล้วสี่ครั้งไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะคะ
เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นการระบายสิ่งที่อยู่ในใจนะคะ

เอาไว้แล้ว สิบหกมีนานี้แล้วด้วยวันแต่งงานยังไม่ได้เลื่อนด้วยนะทุกอย่างเตรียมหมด แล้ว ใช่
เจ้าบ่าวบอกแหวนก็พร้อมแล้ว
แขกก็เชิญแล้วการ์ดก็ออกไปแล้ว
โพสต์ข้อความบอกว่าตัวเองกับแฟนสาวกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน
ว่าที่เจ้าสาวถูกเข้าคุกในคดีช่อโกง
แฟนยืนยันมาโดยตลอดคือฝ่ายหญิงเนี่ยยืนยันนะ
คดีนี้เกี่ยวกับคดีช่อโกงไม่ได้ทำ
ค่ะ คือยืนยันว่าเธอไม่ผิดอะนะ ไม่ได้ ทำ ไม่ได้มีส่วน ไม่ได้ มีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังย้อนกลับไปแบบนี้ค่ะประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อน
แฟนสาวทำงานที่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์
และได้มีปัญหากับเจ้าของบริษัท
ปัญหาเนี่ยก็คือทางด้านแฟนสาวและนักศึกษาคนอื่นที่จบใหม่และเพิ่งเข้าไปทำงาน
ไม่ยอมไปขึ้นศาลแทนเจ้าของบริษัทในฐานะผู้รับมอบอำนาจ
และพยานในคดีต่างที่เจ้าของบริษัทถูกแจ้งความดำเนินคดีไปนะคะ
เจ้าของบริษัทไม่พอใจไม่พอใจว่าเฉยมันไม่เป็นไรนะ
ขู่เพิ่มเติมบอกเดี๋ยวจะทำให้พวกเธอเป็นเหมือนฉันบ้าง
ก็คือให้มีความผิดเหมือนฉันบ้าง
หลังจากนั้นพอแฟนสาวของตัวเองลาออกหมายเรียกมาเลยค่ะ
เป็นเรื่องจริงขึ้นมาทันทีสิ่งที่ขู่
หมายเรียกส่งไปที่บ้านข้อหาหนึ่งลักทรัพย์นายจ้างสอง
ยักยอกทรัพย์และสามปลอมแปลงเอกสาร
ซึ่งที่ผ่านมาแฟนเนี่ยไปตามนัดคดีไม่เคยขาดเลยเพราะว่ากลัว

คือสารเรียกหรือว่าต้องนัดไปเมื่อไหร่ก็ไปทุกครั้ง ไปทุกครั้งนะคะ
ครั้งสุดท้าย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
มีคนจากศาลโทรมาบอกให้ไปไกล่เกลี่ยที่ศาลจังหวัดแพร่เท่านั้นแหละค่ะ
จากการนัดไกล่เกลี่ยกลายเป็นถูกจับกลุ่มควบคุมตัว
และสารก็ไม่ให้ประกันตัวด้วยนะคะบอกว่าเป็นความผิดร้ายแรง
หลังจากที่ทราบเรื่องค่ะตัวฝั่งผู้ชายเอง ขับรถจากชนบุรี
มาที่จังหวัดแพร่พยายามทำเรื่องขอประกันตัวชั่วคราวนะครับ
เพราะว่าจะแต่งงานอยู่แล้วสิบหกมีนาคมนี่นะคะ
จากการสอบถามว่าที่เจ้าบ่าวเป็นเจ้าของโพสต์เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าขณะนี้ยื่นขอประกันตัวชั่วคราวมาแล้วสี่ครั้งพยายามอยู่สี่ครั้ง
แต่ว่าถูกปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะและจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยสิบหกมีนาคม
ไม่ได้เลื่อนด้วยทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
จากในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่พร้อมจริงนะ
แต่งงานพรีเวดดิ้งแหวนทองสินสอด

รอตัวเจ้าสาวถูกควบคุมตัวอยู่นะคะ
ในใจอยากให้แฟนสาวออกมาแต่งงานด้วยทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว
แล้วเขาก็เล่าย้อนหลังไปแบบนี้นะคะการที่ถูกเรียกตัวครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า
แฟนสาวของตัวเองเดินทางไปแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
เพราะเขาโทรมาแค่บอกว่าให้ไปไกล่เกลี่ยไงค่ะ
ไม่ได้แจ้งเรื่องให้เตรียมตัวเลยไม่ได้บอกให้เตรียมหลักฐานอะไร
ไม่ได้บอกให้เอาทนายไปเงินประกันตัวก็ไม่มี
ถ้าบอกมาสักนิดหนึ่งเขาก็บอกอาจจะเตรียมตัว

แฟนก็เลยเดินทางไปคนเดียวอีกต่างหากนะคะ
จนถูกควบคุมตัว
ช่วงวันที่เกิดเหตุมีคนมาบอก
บอกเพิ่มเติมเลยนะบอกว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เซ็นรับคำสารภาพไปเถอะจะได้รอลงอาญา
คำว่ารอลงอาญานี่ก็คือ
อาจจะได้ยังไม่โดนจำคุกหรืออะไรอย่างนี้รอเวลาไปก่อน
ใช่แฟนสาวได้ยินแบบนั้นก็เลยเซ็น
เซ็นรับสารภาพไปแต่ว่าสุดท้ายยังไง

การเซ็นรับสารภาพไปแล้วทำให้ฝ่ายชาย
ซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวรอเกอร์เนี่ยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว

หลังจากนี้คงต้องยื่นอุทธรณ์จากหนัก
ขอให้เบาลงเขาบอกทำได้แค่นี้
แต่ตอนนี้เดินเรื่องเต็มที่
เดินทางข้ามจังหวัดมาจากภาคเหนือ
ขออภัยค่ะจากชนบุรีไปแพร่เนี่ย